เอาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะพ่อตาบอกไม่ไหวแล้วจริง
ลูกเขยทำแบบนี้ได้ยังไงทำร้ายลูกพ่อ
ซึ่งก็มีศักดิ์เป็นน้องเมียของตัวเอง
ทำร้ายลูกสาวพ่อที่เป็นเมียของตัวเองและล่าสุดถึงขั้นขับรถจะชนพ่อให้ตายอะ
เขาบอกเขาขอมาร้องผ่านสื่อหน่อยถามว่าทำไม
เพราะลูกเขยคนนี้เป็นผู้มีอิทธิพลทำเว็บพนันรู้จักคนมีสีกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นไหมคะรถคันสีขาวถอยรถแล้วพุ่งไปข้างหน้า
แล้วถอยกลับมาอีกทีนึง ก่อนที่จะขับหลบหนีไปอะค่ะ
พ่อตารายนี้ค่ะอายุห้าสิบสามปีนะคะบ้านเขาอยู่ที่เขตจอมทอง
เขาบอกเนี่ยไอ้ลูกเขยมันขับรถคันสีขาวเนี่ย
แล้วก็พุ่งชนจะทำร้ายเขา ค่ำวันที่หนึ่งมิถุนายน
เหตุการณ์มันเริ่มต้นขึ้นที่ลูกสาวพ่อโทรมา
บอกว่าถูกสามีทำร้ายร่างกายก็คือถูกลูกเขยทำร้ายร่างกาย
พ่อก็รีบไปช่วยลูกไปถึงอ้าวไม่เจอตัวลูกเขยแล้ว
รู้แค่ว่า พ่อของลูกเขยเนี่ยมาไกล่เกลี่ยแล้วรับตัวกลับไปแล้ว
จนกระทั่งสามมิถุนายนลูกเขยกลับมาบ้าน
พ่อเนี่ยเก็บความขุนคล่องหมองใจตั้งแต่วันที่หนึ่ง
มาทำร้ายลูกสาวพ่อก็คว้ามีดเดินไปตั้งใจจะขู่สั่งสอน
มันเร่งเครื่องพุ่งชนพ่อเลยอะ คุณเลิฟระวีการก็เลยลงพื้นที่นะคะ
ไปคุยกับพ่อตารายนี้หน่อยค่ะเขาบอกที่ผ่านมาเนี่ย
ลูกแต่งงานมีผัวไปพ่อก็ไม่อยากยุ่งกับชีวิตคู่ของลูกหรอกนะ
แต่ครั้งนี้มันเกินไป คือลูกสาวเนี่ยก็อยู่กับน้องชาย
น้องชายอายุสิบแปดปี ลูกเขยทำร้ายน้องชายอะ
ก็คือทำร้ายลูกพ่ออีกคนนึงอะ อ่า แล้วลูกคนเล็กอายุสิบห้าจะเข้าไปช่วย
ก็ถูกทำร้ายอีกแล้วก็ทำร้ายลูกสาวพ่อ
เท่ากับว่าทำร้ายลูกพ่อทุกคนเลยพ่อจะยอมได้ไง
พ่อก็เป็นห่วง พ่อก็เลยโทรไปบอกว่าเนี่ย
ย้ายออกจากบ้านเลย แล้วก็อยากให้ตำรวจสอนอบางมดเนี่ย
ให้ความเป็นธรรมด้วยพ่อกลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม
คือกังวลมากเลยตอนนี้ลูกผมอีกสองคนแฟนผมเนี่ย
กังวลมากเลยว่ามันมันพูดแล้วมันเอาจริงเพราะว่า
คืออิทธิพลมันใหญ่มากอะ อยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการยังไงบ้าง
เจ้าหน้าที่ในสอนนั้นนะผมไม่เคยคิดจะหวังเลย
ไม่งั้นผมจะไปร้องนักข่าวทำไมผมไม่หวังเลย
ให้กับผมเลยสักเศษเซี่ยวของณหนึ่งเลยไม่มีเลย
เพราะว่าอิทธิพลของมันเนี่ยคุ้มครองครอบคลุมอยู่ที่สอนอนั้นหมด
เอ้าฝั่งคนแม่นะคะก็คือภรรยาของคนเจ็บเนี่ย
ก็บอกว่าหนึ่งมิถุนายนลูกเขยตบลูกชายวัยสิบแปดปี
ใครจะทำใจได้อยู่ลูกมาโดนทำร้ายแบบนี้

เองก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันที่ในครอบครัวเรามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ด้านลูกสาวเองก็เปิดใจทั้งน้ำตาบอกลำบากใจนะ
คนนึงก็ผัวคนนึงก็พ่อ
แต่ยอมรับว่าสิ่งที่ผัวทำก็เรื่องจริง
แล้วพ่อเองก็ไม่พอใจที่ผัวมาทำร้ายน้องชายด้วย
เธอบอกไม่รู้จะทำยังไงแล้วให้กฎหมายจัดการก็แล้วกัน
ตาหน้าไปแล้วว่าเราเป็นลูกเนรคุณคือเข้าข้างจากฝั่งสามีส่วนลูกเราเนี่ยพี่ถามดิลูกก็อยากคือเราให้ลูกตัดสินใจว่ายังไงเราก็เลือกเราก็เลือกลูกเราอะพี่นึกออก
เขาก็ลูกเราอะ แต่เรายืนยันนะว่าเราเราอยู่ตรงไหนตอนนี้ เราอยู่ตรงกลางพี่ถ้าพ่อจะแจ้งจับแทนหนูหนูก็ไม่ว่าอะไร
แฟนจะแจ้งจับหนูก็ไม่ว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นในส่วนที่ที่พ่อถูกทำร้าย
ใช่ค่ะก็คือเอากันให้เต็มที่หนูไม่ติด
เราอยู่ตรงกลาง ใช่ค่ะ
เอ้าฝั่งคนก่อเหตุก็คือตัวลูกเขย

เขาบอกก็ไม่พอใจที่น้องเมียวัยสิบแปดปีสูบบุหรี่

ก็เลยทำให้ลูกชายของเขามีอาการภูมิแพ้
พอไปคาดคันว่าสูบบุหรี่แล้วก็ปฏิเสธ

จะชนเขาจนจะเหมือนจะขับรถทับพ่อตาเนี่ย

มันก็เลยต้องถอยเข้าถอยออกหลายครั้ง
ถ้าพี่ถ้าพี่โดนดัดฟันเนี่ย

กายผมทำจริงผมยอมรับไอ้ไอ้ทรัพย์สินเสียหายผมยอมรับผม
เขาแจ้งมาว่ามีอันนี้เสียหายอะผมยอมรับว่าผมทำเสียหายจริง
ผมรับผิดชอบหมดพี่ผมไม่ถ้าเกิดผมผิดผมผมยอมรับหมด
แล้วฝั่งลูกเขยก็ขอแก้ข่าวอย่างด้วยที่พ่อตาบอกเข้าไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนัน
เป็นคนมีสีเป็นผู้มีอิทธิพลเขาบอกไม่เกี่ยว
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเว็บพนันออนไลน์แล้วพ่อก็ไม่ได้เป็นคนใหญ่คนโต
มีอิทธิพลอะไรเลยด้วยหลังจากนี้ก็จะขอดำเนินคดีตามกฎหมายเหมือนกัน
ตอนนี้ตำรวจสนบางมดอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีกับทั้งสองฝ่ายนะคะ
โอ้โห แล้วจะอยู่กันยังไงต่อเนี่ย
ตั้งแต่อ่านมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งมีแต่เรื่องในครอบครัวนะ